คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของเจ้าน้ำฝนเป็นม้านะคะ
ม้าเพศเมียตัวสีน้ำตาลอยู่ในความดูแลของวัดธรรมโสพิษที่อุทัยธานี
แล้วมันก็จะชอบไปเดินที่ตลาดหาของกินแล้วคนก็จะไปให้ของกินเป็นประจำ
มีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นกับเจ้าน้ำฝนค่ะ
ม้าตัวนี้ค่ะมันตกใจเสียงรถน่าจะเป็นรถใหญ่รถสิบล้อขับผ่าน
แล้วมันก็ตะเลิศกลายเป็นว่าโดนรถอีกคันหนึ่งพุ่งชน
แล้วมันก็เจ็บหนักนะคะเนี่ยคนเขาก็ไปช่วยกันเลือดเต็มเลยขาเนี่ยหักเนี่ยค่ะ
ตำรวจเมืองอุทัยธานีกู้ภัยเขาก็ไปช่วยกันเป็นรถเครนจากเทศบาลนะคะ
มายกเจ้าน้ำฝนม้าตัวนี้อยู่ในความดูแลของวัดธรรมโสภิต
แต่ว่าโชคร้ายเนี่ยค่ะมาประสบเหตุ
ถนนเส้นนี้ถนนสายสามสามสามตรงข้ามศูนย์จราจรเมืองอุทัยธานีนะคะ
น้ำฝนมันเจ็บแล้วมันก็นอนดิ้นทุรนทุราย
ขาหักค่ะทั้งขาซ้ายด้านหน้าด้านหลังเนี่ย
แล้วมันหักเหมือนแบบกระดูกแทบจะขาดออกจากกันเลยอะค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นเมื่อวานก็ต้องช่วยกันยกขึ้นรถแบบนี้
นายอันนบเจดเกรดกิจอายุสี่สิบห้าปีเป็นคนขับรถคันนี้นะคะ
คือเขาขับมาจากนครสวรรค์
กระโปรงรถกระจังไฟหน้าอะไรเนี่ยมีรอยบุบกระจกด้านหน้ากระจกด้านข้างแตกด้วย
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าเจ้าน้ำฝนเดินอยู่กลางถนนเลยค่ะฝั่งขาเข้า
จังหวะนั้นมีรถสิบล้อเห็นก็เลยบีบแตร
เจ้าน้ำฝนมันตกใจเลยรีบวิ่งข้ามถนนแล้วก็แบบวิ่งแบบตะเลิศอะนะคะ
สุดท้ายไปชนกับรถเก๋ง
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่วัด ก็ตอนที่ไปถึงเนี่ย
ก็เห็นว่าเจ้าน้ำฝนนอนร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่แบบนี้ครับ
มีชาวบ้านมีพระคอยดูอาการ
นางอรนุษย์เป็นคนที่ให้อาหารเจ้าน้ำฝนเป็นประจำอะค่ะ
บอกว่าคนแถวนี้ผูกพันกับเจ้าน้ำฝนมากนะ
คือจริงแล้วที่วัดมีม้าอยู่ห้าตัว
มีเจ้าน้ำฝนเป็นเพศเมียเป็นรุ่นลูกแล้วค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะมาเดินอยู่แถวตลาดนะคะ
คนก็คุ้นเคยกับม้าเหล่านี้เป็นอย่างดี

สงสารมันมากเลยมันเป็นม้าที่น่ารักมาก
ไม่คิดว่าจะไปชนกับรถเก่งแล้วก็อาการหนักขนาดนี้

หมุนขนาดนี้เลย
ฝนน่ะ ครับ มันก็น่ารักดีนะเนี่ย อืมปกติเขาเดินไปมาไหม
เดินเดินก็เดินไปที่ร้านทุกวันแหละ อืมพี่ให้อาหาร ก็ไปกินตอนเช้า
กินที่ร้านตอนเย็นจะมาให้กินที่นี่ อืมก็ป้อนเขาประจำ ไม่ได้ป้อน
กอง อ๋อกองอาหารไว้ให้เขาเป็นพวกอะไรพี่ เดี๋ยวบ้างถ้าเป็นตอนเช้า
ก็จะเป็นสับปะรดกับไอ้ขนุนนะนะ อืมครับผม แล้วก็ตอนเย็นก็จะเป็น
เนี่ยก็ด้วยความที่เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานครับ
ทุกคนก็พยายามจะช่วยตอนทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
เนี่ยอาการมันเป็นแบบนี้คือมันเจ็บหนักน่าสงสารมากนะคะ
คือม้านี่ถ้าขาหักนี่เขาก็อยู่ลำบากนะ
ใช่แล้วคือขาหักแบบอื้อหือ
เลือดไหลไม่หยุดอะค่ะคุณผู้ชมทีนี้เดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องของข้อกฎหมายก่อนนิดนึง
คือตำรวจบอกว่าไปตรวจสอบรถที่มาชนเจ้าน้ำฝนแล้วนะคะ
เป็นรถประจำบริษัทแห่งหนึ่งคนขับไม่ได้มีความผิดอะไร
ด้วยความที่คนขับรถเขาก็ขับมาตามถนนหลวง
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นอุบัติเหตุ
ตามกฎหมายเนี่ยเขาก็ห้ามสัตว์เลี้ยงไปวิ่งบนถนนหลวงอยู่แล้ว
คือคนที่เลี้ยงสัตว์ต้องดูแลสัตว์ให้ดีไม่ปล่อยไปบนถนนหลวง

ดังนั้นหมายความว่าคนที่ขับรถมาตามถนนปกติ
เขาก็เลยไม่ผิดอะไรตามกฎหมายค่ะ
ทีนี้ค่ะปัญหาก็คือที่วัดที่เลี้ยงม้าเอาไว้
เหมือนกับว่ามันไม่ได้มีข้อกั้นเป็นกิจจัดลักษณะ
แบบปล่อยแล้วมันก็เดินไปเดินมาแถวนั้นนะคะ
มันก็เลยเกิดเรื่องเศร้ากับเจ้าน้ำฝน
และเช้าวันนี้คุณผู้ชมตอนแปดโมงเช้า
พระลูกวัดวัดธรรมโสพิษบอกว่า
เมื่อคืนนี้อาการของเจ้าน้ำฝนเนี่ยนะน่าสงสารมาก
คือมันนอนร้องทุรนทุรายแบบทรมานนะคะดิ้นไปดิ้นมา
พระเนรทนไม่ไหวขนย้ายกันเลยนะคะ

คุณหมอบอกว่าโอ้โหไอ้กระดูกขาด้านหน้าฝั่งซ้าย

ขาขวาด้านหลังหักจนกระดูกหักออกจากกัน

รักษาไม่ได้คุณภาคภูมิคุณผู้ชม

ฉีดยาให้มันตายค่ะ

ถ้าไม่ทำแบบนั้นคือมันก็ทรมานไปเรื่อย

ช่วงขาตรงนี้ มันหักตรงหน้า

ถ้าขาหน้าถ้าขาหน้าไม่หักอะ
เขารักษาได้อยู่รอดอยู่

ฉีดยาเมตตาฆาต ให้มันแบบตายไปแบบสงบนิ่งไม่ทุกข์ทรมาน

ถ้าม้าขาหักแล้วยิ่งหักขนาดนี้เนี่ยทำอะไรไม่ได้ให้เขาตายไป
ช่วงบ่ายนะคะชาวบ้านและพระช่วยกันจัดพิธีสวดส่งวิญญาณ
ทอดผ้าบางสกุลให้กับเจ้าน้ำฝนบรรยากาศเศร้าค่ะนี่นะคะ
เดี๋ยวลองดูบรรยากาศตรงนี้นิดนึง
ก็ฝังนะคะเทศบาลเมืองอุทัยธานีเอารถแบ็คโฮลมาช่วยขุดหลุมให้
หลุมอยู่ครึ่งชั่วโมงก็ลึกพอสมควร
คือต้องลึกหน่อยป้องกันไม่ให้สัตว์อื่นมาขุดคุยนะคะ
ชาวจังหวัดอุทัยธานีพอรู้ข่าวเจ้าน้ำฝนเนี่ยโอ้โห

คือเจ้าน้ำฝนมันวนเวียนอยู่ในตลาดเป็นประจำอะ
แล้วก็มีม้าตัวอื่นด้วยรวมแล้วประมาณห้าตัวที่อยู่ที่วัด
เขาก็บอกมันเป็นสิ่งที่คุ้นตาคนไง
คนเห็นแล้วก็รักให้อาหารดูแลกัน
แต่สุดท้ายมันก็มาโดนรถชนแล้วก็ตายแบบนี้นะคะ

ใช่ดังนั้นหลังจากนี้ต่อไปอะค่ะ
อาจจะไม่สามารถปล่อยให้ออกมาเดินด้านนอกแบบอิสระได้
อาจจะต้องมีข้อกั้นแบบเป็นกิจจัดลักษณะ

คือสิบล้อเขาเห็นเขาก็ บีบแตร่
บีบแกรกลัวว่าม้าจะออกมาที่ถนน
ทีนี้ม้าก็เลยยิ่งตกใจวิ่ง
กลางถนนก็เลยโดนรถเก๋งชนเข้าไปเลย

คือเจ้าหน้าที่บอกว่าคือเอาจริงไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารถเก่งพุ่งชน

อันนี้ก็จะไปโทษแบบคนขับรถเก่งอย่างเดียวก็ไม่ได้
เพราะเขาบอกว่าเขาก็ขับมาตามถนนหลวงปกติอะไรแบบนี้